เชฟคริส ธนกฤษ แสงวนิชเชฟกัน สรวิทย์ แสงวนิชเชฟหนุ่มผู้หลงรักการทำอาหารและแฟชั่น
เจ้าของตำแหน่งสุดยอดหนุ่มโสดเสน่ห์เย้ายวน จากนิตยสารครีโอ ปี สองพันสิบเอ็ด
กลับมาอยู่กับแม่บ้านประจันบานกันต่อค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่ช่วงที่แล้วทั้งเชฟคริสและเชฟกันก็ตั้งใจทำน้ำจิ้มกันสุดฤทธิ์
แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยแค่ไหน มาดูกันต่อดีกว่า เชฟจะมีสูตรเด็ดอะไรมาฝากพวกเรากันอีกบ้างคะ
ตอนนี้ซอสพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปล่ะคะเชฟเราทำอะไรต่อดีคะ
ก็จะย่างไก่แต่ว่าก่อนจะย่างไก่ต้องเสียบไก่
เสียบกัน มันเออ ก็

แต่ของแม่เข้มข้นนะเมื่อกี้ชิมแล้วดี
มาทำไงต่อคะ ก็ตอนแรกก็วัดตะไคร้ก่อนว่ามันประมาณไหนครับ

แล้วเราจะเสียบยังไงอะ

ไปหมด เราจะเอาทางฝั่งไหน
หนังลงก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ยตายแล้ว เอาใหม่นะเอาใหม่ ครับ เพื่อดึงน้ำมันออกมา อะ อ้าวหลุดเลย แม่
นะ ฮึ นี่ ได้แล้ว นี่ อุ้ยหอมมากเลยอะ ยังไหมแม่ เชฟเรา
ซมันจะไหม้ครับเหมือนฝั่งนู้นครับเราก็เลยยังไม่ใส่ โอเค

กันต่อครับ สลัดเราไม่ต้องใช้มีดเมิดแล้ว อันนี้เราต้องกลับด้าน
ยังอะ ครับผม เดี๋ยวพลิกดูก่อนก็ได้ครับว่า

บ้าง โอ้ย ยังครับยังแต่สีกำลังน่ากิน โอเคเริ่มจะไหม้แล้ว เออ
ยังอะอันเนี้ยอย่างเงี้ย ยัง ยังยัง ได้อีกได้
ครับ ถามหน่อยสิ ผู้หญิงไป ทานข้าวไหม เคยครับเคย เออต้องพา
ต้องพาไปทานที่ไหนอะอยากแบบอยากรู้

อย่างเงี้ยจะพาผู้หญิงไปทานอาหารร้านที่ไหนแถว
ไหน Rooftop ริมน้ำ
ริมถนนครับ ริมถนนอุ้ยดี พวกส้มตำพวกอะไรอย่างเงี้ย เราว่าดีนะเราชอบ ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเหรอจิ้มจุ่ม ใช่ครับ พาไปทานอะไรก๋วยเตี๋ยวแล้วคริสล่ะ
ตำอะไรอย่างนั้น จริงๆครั้งแรกผมจะพาไปทานอย่างนั้นก่อนครับ

เป็นต่อนเลยนะรูดนี้ อันนี้
พอเนาะเชฟ พอแล้วครับ
อย่างนี้พอได้ยังคะหรือยัง อ๋อ
ได้อีกครับได้อีก เอาอีกเอาอีกนะ

กดๆให้มันเท่าๆกัน อ๋อต้องกด เพราะว่ามันค่อนข้างหนาเนื้อ เดี๋ยว มันจะไม่สุก ข้างใน อ๋อ มันต้อง มันต้องกดเพื่อให้มันแนบเท่ากันใช่ไหม ใช่ ใช่ มันจะได้สุกทั่ว
แล้วเมนูเด็ดที่ทำให้แฟนทานแบบ
เมนูเด็ดมัดใจเลยอะอะไรเหรอ?
ผมทำขนมอยู่แล้วครับก็เลยจะทำพวกเค้กช็อกโกแลต

แต่เขาจะชอบครับ แต่ว่าแล้วแต่คน ตอบไม่ได้ แล้วแต่

นางมีในสังกัดเยอะ

เห็นไหมล่ะคะว่าเมนูนี้ของเชฟคริสเชฟกัน

แต่ตอนนี้คงต้องปล่อยให้เหล่าแม่บ้านทอดไก่กันไปก่อน
เมนูไก่พันตะไคร้ของเรากำลังจะเสร็จแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ